ในช่วงนี้จะพาไปดูคู่รักรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงกันนะคะ
สำหรับพี่นกจริยากับพี่จอนนี่แอนโฟเน่
การเวลาไม่สามารถทำอะไรคู่นี้ได้เลย
เพราะว่าจริงนางพญามากยังคงเป๊ะยังคงสวยหล่อ
แล้วก็หลายคนยกให้เป็นไอดอลเรื่องของการดูแลตัวเอง
และก็ทั้งคู่เขาผันตัวมาทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริม
เป็นการส่งต่อความอ่อนเยาว์ความสดชื่นให้กับแฟนด้วยนะคะ
แล้วก็ในงานเปิดตัวพี่นกจริยาในวัยห้าสิบสี่ เข้าหลักห้าไปแล้ว เฮ้ย

ที่ใส่ชุดว่ายน้ำอวดหุ่นแซ่บ
โอ้โหห้าสิบสี่ใส่ชุดว่ายน้ำยังเปรี้ยอยู่เลยคุณ
คือพี่นกเขาบอกว่าก็จริงก็เขินเหมือนกันนะ
แต่ว่าเขาอยากเป็นตัวอย่างให้สาวใหญ่วัยห้าสิบอัพทุกคน
สวยตามแบบฉบับของตัวเอง
ส่วนคุณสามีค่ะพี่จอนนี่ถึงกับเอ่ยปากชมคุณภรรยา
โอ๊ยไม่ขาดปากเลยจ้า
พี่ยังใส่เลยพี่ไม่สนพุงปิ้นด้วย
เพราะว่าคำว่าสวยของพี่คือเราสวยแบบตัวเรา
เราไม่จำเป็นต้องผอมเป็นนางแบบแล้วเราถึงจะกล้าใส่
แต่เราต้องรักตัวเองวันนี้ฉันอยากใช้ชีวิตซ่า
ฉันใช้เลย แต่ว่าวันนั้นลูกถ่ายให้เลยกล้า
พี่แบบอยากให้กำลังใจแล้วก็ยังไง
พี่ว่ามันเป็นเรื่องที่ผู้หญิงควรต้องสวยทุกวัย

ถามต่อหน้าเขาก็ไม่กล้าตอบ
ไม่ได้มาแหกแข้งแหกขาหรือโป๊เป๊ะอะไรนะ
ถ้าอยากใส่ก็ใส่เราก็ เฉยนะครับ
นี่คุณสามีเขาชอบไงจะให้ใส่ผ้าถุงเหรอก็ไม่ใช่
แต่จริงก็คือพี่นกเขาอยากเป็นตัวอย่างว่าแบบความสวยของคนเรา

ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องสวยหุ่นดีผอม

คนอ้วนก็สวยได้เหมือนกัน

ดูพี่นกจริยาไว้เป็นตัวอย่างนะ